ต่อเนื่องเลยนะคะมีเรื่องเรื่องหนึ่ง
อยากจะเล่าให้ทั้งสองท่านแล้วก็คุณผู้ชมได้ฟัง

เคยไปเที่ยวปลายไหม ปายแม่ฮ่องสอน เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองเล็ก เคย เคย ฉันยังไม่เคยไป
ในจังหวัดแม่ห้องศรความสมบูรณ์ของธรรมชาติ

แล้วปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวสาวค่ะคุณผู้ชม
เขาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่สักระยะหนึ่งพร้อมกับลูกของเขา
แต่สุดท้ายเขาต้องเดินทางกลับประเทศค่ะ
เขาบอกว่าจะจากไปแบบธรรมดามันไม่มีความทรงจำ
เขาก็เลยทิ้งมอเตอร์ไซคู่ใจให้กับนักท่องเที่ยว
แล้วก็ชาวปลายได้ใช้ประโยชน์ด้วยนะคะ

เป็นเรื่องที่คนอ่านแล้วรับรู้แล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้นะฮะ
นี่ไงเธอโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวเธอก่อนนะ
เรื่องราวดีนี้ถูกแชร์ไปอย่างกว้างขวาง
เป็นเรื่องราวที่ถูกถ่ายทอดโดยนักท่องเที่ยวสาวชาวเนเธอร์แลนด์ค่ะ
เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งเธอชื่อว่าแซมมี่
โพสต์บอกว่าทิ้งรถมอเตอร์ไซค์ให้กับคนไปได้ใช้ฟรี

จุดคำเริ่มต้นเนี่ยน่ารักมากนะ
คือเธอชื่นชอบมากเพราะ เธอว่าธรรมชาติที่เนี่ยสวยมาก ครับ
อากาศก็ดีนะคะ คนก็ดีแล้วก็เหมือนอยู่กันเป็นครอบครัวเนาะ

เล่าเรื่องราวความประทับใจบอกว่าตลอดเจ็ดปี
ที่เธอกับลูกสาวได้ท่องเที่ยวอยู่ที่ปลาย
โดยมีรถจักรยานยนต์คันนี้เป็นยานพานะคู่ใจ

ก่อนจะกลับไปต่างประเทศเธอจึงอยากทำอะไรสักอย่าง
เพื่อตอบแทนเมืองที่น่ารักแห่งนี้
จึงทิ้งรถคู่ใจคันนี้เอาไว้ให้ทุกคนได้ใช้กันฟรี
เธอบอกพี่กัดด้วยนะคะว่ารถจอดที่ไหนอย่างไร
มอเตอร์ไซคู่ใจคันนี้ของเธอนะคะจอดที่ท่ารถบัส

กุญแจอยู่ในช่องเก็บของด้านขวาของรถคันนี้
เนี่ยคุณผู้ชม น่ารัก เธอและลูกน่ารักมาก
น่ารักมากสุขภาพจิตดีนะครับ
เพราะว่าอยู่ในเมืองที่น่ารักแบบนี้ด้วยผู้คนก็น่ารัก

เธอบอกต่อนะคะบอกว่าถ้าใครเอาไปใช้
ขอความกรุณาอย่าเอาไปใช้เกินสองสัปดาห์
เพื่อที่จะได้แบ่งคนอื่นเขาใช้ด้วย

เธออยากให้เป็นของ สาธารณะ สาธารณะ
ใช่เธอฝากนะฮะฝากต่อบอกว่าช่วยกันด้วยนะ
ช่วยดูแลรถคันนี้ให้ด้วยนะเธอก็รักของเธอมาก
แต่ก็รักชาวปลายเช่นเดียวกันก็เลยอยากส่งมอบสิ่งดีให้ต่อนะคะ
และถ้าเกิดว่าใช้เสร็จแล้วเนี่ยกรุณานำรถคันนี้ไปจอดไว้ที่
ทีนี้เราก็ไปดูซิว่าเอ๊ะมีคนเอารถคันนี้ไปใช้หรือยัง ครับ ค่ะ
ในโพสต์เนี่ยไม่ได้บอกนะคะว่ามีใครนำรถคันนี้ของเธอไปใช้บ้างหรือยัง
แต่หลายคนที่เห็นโพสต์นี้เนี่ยก็ชื่นชมในน้ำจิตน้ำใจของเธอนะคะ
ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันความรู้สึกดีแล้วก็มอเตอร์ไซคันนี้
ให้คนในพื้นที่แล้วก็นักท่องเที่ยวได้ใช้ฟรี
แล้วนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมรถมอเตอร์ไซคันนี้กลายเป็นจุดดึงดูด
เรื่องใหม่สำหรับเมืองปลายไปแล้วนะคะ
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติหลายคน
วางแผนว่าจะไปเที่ยวปลาย
แล้วจะต้องไปยืมรถคันนี้มาขี่ให้ได้
เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องน่ารักไปเลย

เป็นสตอรี่ของปายอีกเรื่องหนึ่ง
ขอบคุณที่มอบสิ่งดีให้บ้านเรานะคะ
ให้พื้นที่การท่องเที่ยวของเรานะคะ